เหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
รถกระบะคันหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
รถกระบะคันหนึ่งนะมักง่ายค่ะ พยายามที่จะ
เป็นรถบรรทุกแก๊ส เขาเบรกไม่ทัน รถเสียหลักค่ะรถบรรทุกแก๊สตกลงไปข้าง ทาง แก๊สกระจายแต่ว่าโชคดีมากนะคะแก๊สมันไม่ระเบิด คนขับรถบรรทุกแก๊สได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ ค่ะ อืม อุ้ยน่า กลัว ค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเบรกนะคะ นั่นแปลว่ายาวมากแต่ถามว่าเบรกแบบนี้
เดาได้ง่ายเลยน่าจะเสียหลักถูกไหมมันเบรกแบบนี้คือ
คุณผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์ต้องบอกว่าคันที่จะไปกลับรถกระทันหัน
ต้องใช้คำว่าไม่มีจิตสำนึกถ้าภาษาบ้านแปลว่ามักง่าย
มักง่ายแปลว่าอะไรอีกอะแปลว่ามักจะทำอะไรแบบง่าย
เอาง่ายเขาว่าไม่คำนึงถึงคนอื่นว่าเขาจะได้รับความเดือดร้อนหรือเปล่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาในท้องที่หมู่หนึ่ง
ตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
จุดเกิดเหตุเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบรถกระบะบรรทุกแก๊สหุงต้ม
ทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้สองแปดเก้าแปดกระบี่
คนขับก็คือนายชัยนันณระนองอายุยี่สิบเก้าปี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคุณผู้ชมดูสภาพจุดเกิดเหตุนะคะ
คู่กรณีเป็นรถกระบะสีดำทะเบียนกไก่เจ็ดศูนย์เก้ากระบี่
คุณคะตอนตำรวจไปถึงไม่พบคนขับคนขับไม่อยู่แล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากบ้านประชาชน
ไปพบกล้องหนึ่งตัวบันทึกภาพวินาทีเกิดเหตุได้
เป็นช่วงที่รถกระบะคันสีดำขับชะลออยู่บนถนน
จากนั้นได้ยินเสียงเบรกของรถกระบะซึ่งเป็นรถบรรทุกแก๊ส
เสียงดังยาวแบบเมื่อสักครู่เนี่ยอี๊ดยาวแบบนั้นนะคะ
ก่อนที่รถกระบะบรรทุกแก๊สจะพลิกคว่ำคือเสียหลักไง
คุณชัยนันคนที่เป็นคนขับรถบรรทุกแก๊สเนี่ยบอกว่ากำลังจะนำถังแก๊สเนี่ยไปส่งให้ลูกค้า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะคันสีดำที่เป็นตัวต้นเหตุเนี่ย
วิ่งอยู่ด้านหน้าเกิดหยุดกระทันหัน
เลี้ยวรถยูเทิร์นกระทันหันทำให้ตัวเองเนี่ยเบรกสุดพลังเบรกสุดแรง
แต่มันไม่อยู่อะค่ะรถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุมีรถยนต์ขับมารับ
คนขับรถกระบะสีดำออกไปจากจุดเกิดเหตุตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมีทุกจุดเดี๋ยวไปไล่ดูซิว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
คนที่ขับรถมารับคนขับรถกระบะสีดำตัวต้นเหตุเนี่ย ไปทางไหนอย่างไร
ต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ